ไปที่จันทบุรีบ้างไปขอโชคขอลาบจากท้าเวสุวรรณก็บอกว่า
นี่ไม่ต้องไปขอกับท้าเวทโดยตรงไปขอเลขาท่าน
เลขาของท่านคือใครไปดูกันฮะ
เดินทางเข้าไปที่นี่ที่วัดเกาะเปริดนะครับ
ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี สาธุชน ค่ะ
และเหล่าบรรดาผู้มีความเชื่อนี่เดินทางมาที่โอ้โหท้าเวสุวรรณแล้วก็นี่
นี่เลขาของท่าน อย่างแดงเลย โอ้ย

ใช่แล้วล่ะครับใครที่มากราบไหว้ท้าเวสสุวรรณ
ถ้าที่นั่นมีเลขาท่านอยู่ด้วย
อย่าลืมไปกราบไหว้เลขาก่อนนะ
เข้าหาเลขาก่อนสิจะนัดหมายขอโชคขอลาภท่านนะ

ท่านจะอยู่ด้านข้างองค์ท้าเวสุวรรณ
เชื่อว่าเป็นเลขาผู้ดูแลขุมทรัพย์ทรัพย์สมบัติที่ท้าวเวสสุวรรณนั้นเฝ้าอยู่ไง
แล้วถ้าไปขอเรื่องความสำเร็จก็ได้เหมือนกันนะ
ข้างหนึ่งเหยียบที่แบบว่ากล่องสมบัติ อีกข้างหนึ่งเหยียบหัวกะโหลก ค่ะ
เป็นเรื่องของชีวิตด้วย

พญาปุริสัตว์ก็คือบริวารเทพยักษ์กึ่งสิง
ซึ่งเปรียบเสมือนเลขาหรือมือขวาของท้าเวสวรรณ

ทั่วไปร่างกายครึ่งบนเป็นมนุษย์มีเขี้ยวดังยักษ์
ทรงเครื่องอุ้งมืออุ้งเท้าและครึ่งร่างเป็นสิง

เดี๋ยวเดี๋ยวพญาปุริศาสจะทำการลิสต์รายชื่อ

ลงบันทึกเอาไว้ ว่าใครพร้อมจะเข้าพบ
และใครที่ขอพรแล้วควรจะได้ในวันนี้วันนี้วันนี้วันนี้

อ่าแล้วท้าเวทท่านก็จะทำหน้าที่ส่งต่อโชคลาภให้

ยกมือกราบไหว้จุดทูบจุดเทียนอย่างเดียวไม่พอ

ล้วงไข่หรือว่าปิงปองที่อยู่ในนี้

อ่าจะล้วงเป็นเลขนั้นเลขนี้อะไรยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันเนาะ

แล้วการมาที่นี่เขาบอกว่าผู้ที่ได้นำไปบูชานั้น
ไม่ว่าจะเป็นท้าเวสสุวรรณหรือบูชาพญาปุริศาสตร์เนี่ย
บอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะได้กับตัวเองก็คือ
จะปลอดภัยจากพูดผีปีศาจจะปลอดภัยจากคุณสัยมนต์ดำ
แก้เสนียดจันไรในชีวิต

นาดนี้เลยนะ ค่ะงานนี้ก็ต้องทำ
ยังไงรู้ไหม กระซิบกระซิบกระซิบเข้ามาสิ กระซิบกระซิบกระซิบกระซิบเข้า มา สิ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กะ กระแสะหรือเปล่าคะกระซิบไงต้องกระซิบ กระซิบ คุณร้องอีกทีได้ไหมขออีกทีขออีกทีกระซิบกระซิบกระซิบเข้ามา
อบไหมลูก ลูกคุณ น้องสิตาชอบไหมลูก วันนี้เขาพาลูกมาด้วย ตอนตอนคุณแม่คุณร้องกระซิบกระซิบลูกยิ้มใหญ่เลยชอบชอบชอบชอบ ถามใครคุณถามใคร เน่ๆก็นานๆทีนะคะ อยู่ใน นั่นแหละค่ะ มาให้กำลังใจ